เราเริ่มกันที่ประเด็นร้อนของวงการฟุตบอลไทยเพราะว่าในช่วงต้นสัปดาห์น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น

สมาคมกีฬาฟุตบอลได้ปลดพลตรวจโทพิสันจุนดิหลก
ออกจากตำแหน่งเลขาธิการหลังจากที่ร่วมงานกันมาเกือบสามปี
แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการเซ็นหนังสือเป็นรายละอักษร
แต่ก็มีการบอกกล่าวกันด้วยวาจาให้พลตรวจโทพิสันนั้นทราบแล้วนะครับ
สาเหตุหลักก็มาจากสภากรรมการแล้วก็สโมสรสมาชิกจำนวนมาก
มีการแสดงความต้องการให้เปลี่ยนเลขาธิการ
แล้วก็ในการโหวตจากสภากรรมการก็มีคะแนนเสียงเอกฉันด้วย
เพราะว่าไม่พอใจการดำเนินการต่างของทางพลตรวจโทพิสัน
แม้ว่าบิ๊กออสนะครับจะพยายามยื้อไว้หลายครั้งแต่ก็ต้องเคารพเสียงจากสมาชิกครับ
ก็มีรายงานบอกนะครับว่าพลตรวจเอกดรสมยศได้แนะให้พลตรวจโทพิสัน ให้ลาออกเอง
หรือว่าเสนอให้ย้ายตำแหน่งเป็นประธานที่ปรึกษาจะได้สง่างามแต่ถูกปฏิเสธ
แล้วก็ได้รับคำตอบกลับมาว่าสมัยหน้าจะลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมเอง
ก็เลยต้องแยกทางกันนะครับถือว่าทั้งสองท่านนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทกันด้วยนะครับ
โดยพลตรวจโทพิสันก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐนะครับที่โทรศัพท์ไปสอบถาม
เท่าที่ทราบเนี่ย เขาก็บอกว่า น่าจะมีหนังสือให้ตัวเขาออกจากตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้
ส่วนตัวไม่ขอพูดอะไรตอนนี้แต่ว่าวันพุธที่ยี่สิบสี่ตุลาคมจะขอชี้แจงข้อสงสัย
แล้วก็สาเหตุที่ต้องออกจากตำแหน่งในทุกประเด็นแล้วก็จะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ส่วนเรื่องของความขัดแย้งกับทางพลตรวจเอกสมยศนั้นเป็นเรื่องของการทำงานเท่านั้นครับ